ไปดูจังหวะงัดศอกของฟ้าคำลามนะครับ

ไฮไลท์มวยไทยรัฐกับเอกชุมพรครับ

ชื่อดีทั้งคู่กระโดดสลับเข่าแทง

ไม่ถึงไม่ต้องเขินออกแข้งขวาแทงซ้ายคืนมาดันดันดัน
จงอะ ศอกขวา งัดเอาดื้อๆเลยครับหลับ

เพิ่งไปถามว่าบ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ

นี่เลยครับเป็นที่มาของระคังช่วยชีวิต

สู้กันต่อแทงขวาแทงซ้ายโอ้โห
สุดท้ายไม่ไหวนั่นไม่ใช่ฟางเส้นสุดท้ายนะครับ

สุดท้ายโดนเข้าไปเรียบร้อย